แต่เป็นน้ำหนักของสาวคนหนึ่ง
เปรี้ยวทัศนียาตอนนี้ลงไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ปุ๊บปั๊บสิบโลเฉย

สวยขึ้นสวยขึ้นออร่าคือแบบว่าปังมาก

ตะลึงกับความผอมเพลียวของเธอเลย
เปรี้ยวบอกว่าตอนนี้ลงมากว่าสิบกิโลแล้วค่ะ
แล้วใช้เวลานะสี่เดือน
บอกเลยว่าที่รถนี่นะไม่ได้โดนผู้ใหญ่กดดันอะไรมาแต่อย่างใด
แต่เป็นเพราะว่าหนูทนไม่ไหวแล้วกับคำบูลลี่
เหล่าชาวเน็ตที่ปากเก่งกันเหลือเกินผ่านทางโซเชียล
แต่เวลาอ่านทุกวันทุกวันเข้าใจมันบรรทอนคุณผู้ชม
ก็ต้องขอบคุณคำติชมเหล่านั้นด้วยที่ทำให้วันนี้หนูสวยขึ้นแล้วค่ะ

อันนี้เปรี้ยวบอกเองนะสงสารมากเลยพี่
บางครั้งนี่นะหนูเห็นของกินที่แบบเป็นเมนูโปรดของหนู
ลืนน้ำลายอย่างเดียวเลยไม่กล้ากินน้ำตาคลอกลัวน้ำหนักดีดกลับมาอีก
จะเป็นยังไงไปฟังคนสวยเขาเล่าหน่อยค่ะ
ยาก บางทีก็นั่งมองแล้วแบบน้ำตาจะไหลอยากกินมากกินไม่ได้
อะไรอะไรที่เห็นรู้สึกว่าฉันอยากกินแล้วน้ำตามันอยู่ดีร้องไห้ขึ้นมา

ไม่ได้โกรธอะไรคนที่ติเราหรือว่าคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีกับเรา
เราก็เอาคำติตรงนั้นมาปรับปรุงตัวให้ตัวเองแบบดีขึ้น
ก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูสวยขึ้น

ชัดเจนขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูสวยขึ้น
แต่เอาจริงนะบางคนคือวิพากษ์วิจารณ์ให้เราปรับปรุงพัฒนาเนี่ยโอเค
ไม่ใช่ว่าเออด่าจนจมดิน ใช้คำไม่น่ารักอะ
แต่ใดก็วันนี้เปรี้ยวเขาก็เปลี่ยนด้านลบมาเป็นพลังบวกดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ
ผอมสวยนะไม่ได้ผอมแล้วแบบว่าซี่เซียวนะ